ต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองคนอื่นกันบ้างนะคะ
หลังจากที่คุณพลอยพลอยพันธ์โอเคเขาเคลียร์ชีวิตของเขาเองได้แล้วล่ะ
แต่ว่าในวงการบันเทิงคุณยังมีอีกหลายแม่นะ
ที่สามารถเลี้ยงลูกคนเดียวได้มีใครบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
คุณแม่ยังสาวซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ
แบบที่ไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือคุณพ่อสายฟ้าแลบอย่างไม้พี่รัฐนะฮะ
ก็เห็นภาพจนชินตาแล้วแหละเวลาออกสื่อหรือว่าไปไหนมาไหน
ก็กระเตงลูกชายตัวน้อยไปด้วยตลอดเวลา
ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่เธอเองเนี่ยไม่มีความบกพร่องเลยทีเดียวค่ะ
ประเด็นที่มีชุดชั้นในสีดำช่วยมารับคืนไปด้วย

หน้าเงิบเลยเหมือนกันนะ ไม่เอาแล้วอะว่า เออก็คือเธอเธอก็ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเลยเข้มแข็งพอสมควรนะฮะต้องบอกว่าใช้ลูกสาวน้องลาลาเบลเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
เพราะว่าเห็นไหมล่ะพักหลังเนี่ยไปไหนไปกันตัวติดกันตลอดเวลาเลยใช่
และหลังมาต้องบอกว่าจิตใจเธอเข้มแข็งขึ้นเพราะว่ามีผู้ชายคนนี้ก็คือหนุ่มเบนนี่เอง
คอยช่วยดูแ ล เคยเจอเคยเจอเวลาไปออกงานเห็น เขา ออกงานคู่กันอยู่เหมือนกันสองคนเขามีฝาแฝดเขามี ฝาแฝดนะฮะ อืม ใช่
หลายคนแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่าคุณไอด้าโชคดีมากที่มาเจอคุณเบน
เพราะว่าคุณเบนเนี่ยรักน้องลาลาเบลมากนั่นเองแต่ว่าถึงว่าตอนที่เขาเลิกกันกับคุณเอมมี่แรกนะคุณ
ปัญหาของพ่อแม่มันส่งผลกระทบถึงเด็กจริงเพราะว่าคุณไอด้าบอกเลยนะคะว่า
น้องลาลาเบลเนี่ยกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจจนเธอเองก็เครียดอยู่เหมือนกันต้องมีการปรึกษาจิตแพทย์ในช่วงแรกๆค่ะ
ตอนนี้เด็กน้อยคนนี้ลาลาเบลก็กลายเป็นเด็กอารมณ์ดีน่ารักสดใสเหมือนเดิม

ใช่แต่ว่าคุณเอมมี่เองเขาก็ไม่ได้ทิ้งลูกนะ

รับสถานภาพคุณแม่โสดแบบไม่ทันตั้งตัวจริง

เห็นเธอแบบนี้คุณผู้ชมโสดแบบนี้โสดยิ่งสวย
แต่แล้วยังไงมีคนมาจีบแต่คุณตุ๊กเองไม่เปิดหัวใจเลย
ปิดก่อนเพราะว่าบอกว่าหัวใจของเธอตอนนี้ขอยกให้กับลูกสองคน

นะคะ ต่อกันที่คุณแม่ใจแกร่งอีกคนค่ะ เป็นไปได้
บีมวรานิชคนนี้ก็ต้องช้ำใจเหลือเกินแยกทางกับคนรัก
แล้วก็มีพยานรักเป็นสิ่งล้ำค่า
แต่ว่าประกาศเดินหน้าขอเลี้ยงลูกเองแบบไม่ร้องขอให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบเลย
เธอบอกว่าเธอมั่นใจลูกคนเดียวเลี้ยงได้
แล้วก็ต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองคนสุดท้ายค่ะคุณสาววรรณสานะคะเลี้ยงดูลูกชาย
น้องเซเดนะคะก็เป็นเด็กพิเศษออทิสติกแหละด้วยสายใยแห่งรักก็เลยทำให้น้องเซเดนะคะแข็งแรง
สามารถดูแลตัวเองได้แม้ว่าเธอเองจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับภาระหัวหน้าครอบครัว
แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยนั่นเองค่ะ

แต่ส่วนหนึ่งนะจริงแล้วใครตัดสินใจร่วมทางการใช้ชีวิตคู่กัน
นั่นคือตัวเลือกที่เราเลือกแล้ว

ยกเว้นว่ามันสุดทางจริง

อันนี้สำคัญจริงถ้ามีคนใดคนหนึ่ง
เราอยู่กันสองคนถ้ามีคนนึงคิดไม่ซื่อ

คอควายอีกแล้วอะเออ inner มา